คุณผู้ชมครับหนึ่งในสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับสนามหลวงมาอย่างยาวนานเป็นร้อยๆปี
นั่นก็คือต้นมะขามนะครับซึ่งก็ปลูกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า
บางต้นนั้นอายุนับร้อยปีมากกว่าเราหลายๆคนอีกนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นก็เคยมีการนับกันจากจุดเริ่มต้นมีประมาณสัก สามร้อย กว่าต้น
ต่อมาก็มีการปลูกเพิ่มมากขึ้นเป็นเจ็ดร้อยกว่าต้นด้วยกันตามชื่อครับ

อันเป็นสิ่งมงคลสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
แต่การเวลาที่ผ่านไปบางต้นก็แห้งเหี่ยว
เฉาตายไปบ้างตามกาลเวลาก็เลยมีการปลูกต้นใหม่ไป
กว่าต้นไปดูกันพร้อมกันจากรายงานครับ
ต้นมะขามที่เรียงรายอยู่โดยรอบท้องสนามหลวง
พื้นที่กว่า เจ็ดสิบสี่ ไร่
เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่อยู่คู่สถานที่แห่งนี้มาช้านาน
ต้นมะขามต้นแรกถูกปลูกลงบนผืนดินท้องสนามหลวง
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ภายหลังจากพระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับจากเกาะชาวาประเทศอินโดนีเซีย
โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ปลูกต้นมะขาม
ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงทนทานและมีความหมายที่ดีในภาษาไทย
ที่สื่อถึงความน่าเกรงขามเช่นเดียวกับบริเวณหน้าพระราชวังของสุลต่าน
เมืองยอกยากาตาและเมืองโซโล หรือสุลากาตาที่มีความสวยงาม
ในครั้งนั้นได้ปลูกต้นมะขามจำนวนสามร้อยหกสิบห้าต้น
แต่เมื่อระยะเวลาผ่านมามีการปลูกเพิ่มเติมจนเต็มพื้นที่จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ต้น
และเมื่อระยะเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งร้อยปี
ทำให้ต้นมะขามบางต้นยืนต้นล้มตายตามกาลเวลา
น้ำใจไมตรีหนึ่งในกลุ่มจิตอาสา
ที่คอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เดินทางขึ้นกราบถวายบังคม
พระบรมศพสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ร่วมกับกรุงเทพมหานคร
จัดหาต้นมะขาม สามสิบเจ็ด ต้น จากจังหวัดปราจีนบุรี
ปลูกทดแทนต้นมะขามที่ตายก่อนหน้านี้
แบ่งเป็นขนาดลำต้นเก้านิ้วอายุสามสิบปีจำนวนหนึ่งต้น
ที่เหลืออีก สามสิบหก ต้น คือต้นมะขามขนาด สี่ นิ้วอายุ ห้า ปี
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่า
หน้าที่ดูแลต้นไม้เป็นของทุกคนที่ต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกัน
ซึ่งทุกคนที่มาที่ท้องสนามหลวง
ต่างเดินทางมาด้วยใจศรัทธาและความรักต่อในหลวงราชการที่เก้า
ขอให้ประชาชนช่วยกันดูแลรักษาต้นมะขาม
กรุงเทพมหานครเนี่ยก็พยายามได้ประชาสัมพันธ์
บอกกับพี่น้องประชาชนว่าอย่าได้ทิ้งน้ำร้อนน้ำสกปรก

เพราะมันจะทำให้ เกิดสารต่างมันอาจจะทำให้ต้นมะขามตายได้

ตั้งแต่มีงานมาสองเดือนไม่มีมะขามตายนะ
เราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
แล้วก็ผู้ประกอบเลี้ยงทุกคนเป็นอย่างดี
สำหรับต้นมะขามอื่นโดยรอบท้องสนามหลวงนั้น
มีต้นที่สมบูรณ์ปกติ เจ็ดร้อยสี่ ต้น

และต้นที่อาการวิกฤต แปด ต้น

ดำเนินการฟื้นฟูต้นมะขามที่มีอยู่เดิมในหลายมาตรการ
อาทิปูผิวด้วยอิดรังพึ่ง
เพื่อช่วยให้อากาศไหลเวียนสู่รากได้ดีขึ้น

เพื่อปรับความเป็นกรดด่างบริเวณโดยรอบโคนต้นมะขาม
รวมไปถึงการใช้จุลินทรีย์บางชนิด
กระตุ้นให้พืชสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรค
ที่มีสาเหตุจากเชื้อรา เช่นโรครากเน่า โคนเน่าของต้นมะขาม
โดยอาศัยความร่วมมือจากอาสาสมัครและจิตอาสา
ร่วมกันดูแลรักษาต้นมะขาม
ให้เป็นสัญลักษณ์เพื่ออยู่คู่กับท้องสนามหลวงต่อไป
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน